ฝ่ายชายก็อาจจะหึงหวงฝ่ายหญิงว่าเอ๊ะไปไหนอยู่เนี่ย

ทั้งที่จริงแล้วฝ่ายหญิงไปทำบุญไหว้พระถวายสังขทานอยู่
เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องฮาในโลกโซเชียลนะครับ
เมื่อผู้ชายไม่เชื่อว่าฝ่ายหญิงกำลังทำบุญอยู่
และฝ่ายหญิงกำลังรับฟังพระเทศอยู่

นี่แหละพระท่านพูดเองมึงเชื่อหรือยัง
มีคนเอามาโพสต์ไว้แล้วก็เขียนระบุว่า

สรุปมึงจะคุยกับพระไหมถามซินะครับ
คือหญิงสาวคนนี้กำลังทำบุญถวายสังกฐานที่วัดนะฮะ
จังหวะที่จะต้องตั้งจิตอธิษฐานกรวดน้ำ
ปรากฏว่าฝ่ายชายโทรมาพอดี
เธอก็เลยบอกไปว่าเดี๋ยวค่อยคุยเดี๋ยวค่อยคุยกันนะ
เดี๋ยวค่อยคุยกันเพราะว่านี่กำลังทำบุญกันอยู่

พระท่านก็เลยพูดออกไมค์เลยคุณ
พูดออกไมค์เลยทักทายคนในสายเลย
ว่าเชื่อหรือยังว่านี่อยู่กับพระนี่
จะให้วีดีโอคอลไหม วิดีโอคอลไหม
สุดท้ายฝ่ายหญิงกดวีดีโอคอร์
แล้วก็หันหน้าจอไปทางพระนี่จังหวะนี้

นี่ไงโยมนี่เขาอยู่กันที่วัดอยู่ไง

นี่ทั้งหลวงพ่อทั้งเพื่อนของฝ่ายหญิง
ทั้งคนที่ทำบุญหัวเราะกันทั้งสาราเลยคุณ
ไม่ผิดนะที่เพื่อนโทรมาแต่ผิดที่การรับสาย
คือถ้าเกิดโทร มาก็ปล่อย ให้โทรไปไม่ต้องรับ กู พร้อม
บางคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นบอกโอ้โหหลวงพ่อเนี่ยอย่างฮาเลยนะนะฮะหลวงพ่อเนี่ยทันสมัยที่สุดบางคนบอกหลวงพ่อไม่ธรรมดาให้วิดีโอคอลเลยจ้า
และจะได้รับพรไปพร้อมกันนะครับ
แล้วก็สุดท้ายบอกที่มาของคำว่าคุณพระช่วย
ช่วยเอาไว้ได้ถึงบอกให้รู้ไงว่าอยู่ที่วัดจริง
ใช่ฮะ ครับ ทำบุญอยู่จริง